ที่หนึ่งที่นครสวรรค์เกิดเหตุรถบัตร
โรงเรียนพยุหะวิทยาเกิดอุบัติเหตุครับ
ชนกับรถตู้รับส่งนักเรียน
เป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บรวม สิบหก คน
ส่วนอีกเหตุหนึ่งเกิดที่สมุทรปราการ
รถบรรทุกเบรกแตกเสียหลักชนเก๋ง
ชนร้านอาหารจนพังระเนรนาศเลยนะครับ
และคนขับเกือบจะเสียชีวิตด้วยครับ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นในบริเวณปากซอย
สุขสวัสดิ์สี่สิบห้าพื้นที่ตำบลบางครุ

เมื่อช่วงค่ำวานนี้โดยรถบรรทุกน้ำมันสิบล้อ
พุ่งชนรถเก๋งที่จอดอยู่ข้างทาง
ก่อนที่จะชนร้านเกาเหลาเนื้อจนพังเสียหายทั้งแถบครับ
นายอำพรขันนาโพคนขับรถบรรทุกเล่าให้ฟังบอกว่า
กำลังขับรถมุ่งหน้าจะไปรับน้ำมัน
คลังน้ำมันในซอยสุขสวรรค์สี่สิบห้า
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุขณะที่เลี้ยวเข้าซอย

ทำให้ต้องตัดสินใจเลี้ยวขึ้นฟุตปาด

แต่ก็กลับไปชนรถเก๋งที่จอดอยู่ข้างทางซะก่อน

พุ่งเลยเข้าไปชนร้านเกาเหลาจนหลังคาร้านพังลงมา
แล้วก็ยังทำให้เหล็กโครงหลังคา
ทะลุเข้ามาในกระจกด้านหน้ารถสิบล้อเลย
จนเกือบจะแทงเข้าที่คอของคนขับนี่แหละฮะ
เพราะดีที่เขาหลบได้ทัน
และได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเนี่ยคุณดูสิ

ตำรวจภูทรพระประแดงแจ้งข้อหากับนายอำพร
คนขับรถบรรทุกฐานขับรถโดยประมาท
ทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหาย

ว่าเบรกแตกจริงหรือเปล่านะครับ
ส่วนที่อำเภอพยุหะคีรีจังหวัดนครสวรรค์
เกิดอุบัติเหตุรถบัตรหกล้อรับส่งนักเรียน
สีเหลืองหมายเลขทะเบียนสี่สิบ ศูนย์ สาม ศูนย์
นครสวรรค์ของโรงเรียนพยุหะวิทยา
ชนกับรถตู้รับส่งนักเรียน
สีขาวเลขทะเบียนนคเจ็ดสองเจ็ดพร.
เกิดเหตุบริเวณบ้านสะบัวถนนสายนิคม
เข้าบ่อแก้วโค้งวิจารณ์ตำบลเขากลานะครับ
ก็รถบรรทุกนักเรียนทั้งคู่เลยนะ

ก็เป็นเหตุให้มีเด็กนักเรียนบาดเจ็บถึงสิบห้าคน
ส่วนนายภูลวิวัฒน์ทัพทิมศรีคนขับรถตู้
ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ

ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพยุหะครีรีแล้ว

ส่วนใหญ่ถูกแรงกระแทกจนฟกช้ำ
แล้วก็มีบางคนศีรษะแตกนะครับ
แต่ว่าตอนนี้อาการทั้งหมดปลอดภัย
ด้านของนายนัฐกฤษตติยศอาตติยะสุภกรกุล
คนขับรถบัตรซึ่งเป็นบัตรรับส่งนักเรียนเหมือนกัน

ไปส่งนักเรียนเพื่อกลับบ้านตามหมู่บ้านต่าง

แต่จู่รถตู้ของคู่กรณีเนี่ย
ขับพุ่งออกมาจากซอยข้างทาง
ตัดหน้ารถอย่างกระชั้นชิด
รถใหญ่ก็เลยเบรกไม่อยู่เบรกไม่ทัน
เป็นเหตุให้รถบัตรใหญ่พุ่งชนเข้ารถตู้อย่างเต็มแรง
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะรอสอบปากคำทุกคน
โดยละเอียดก่อนจะแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปครับ